มีข่าวอึกทึกโครมภาพนี้ค่ะ
เป็นคลิปคุณเชอรี่สามโก้เนี่ยชวนแฟนไปเที่ยวผับ
เห็นว่าเชอรี่สามโคกจะไปโยกในผับ
ปกตินี่แหละค่ะแต่ปรากฏว่าตำรวจจะไปจับ

คุณเชอรี่เขาก็ทำงานตามที่ต่างเยอะแยะมากมาย

เขาก็มองว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ
ซึ่งนะคะดิฉันก็โทรสัมภาษณ์คุณเชอรี่เลย
คือคืนวันเสาร์ที่ตำรวจไปเขาเรียกอะไรไปตรวจเนี่ยค่ะ

ซึ่งเชอรี่บอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะคะ
แล้วก็ผิดอย่างเดียวที่คือเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองวัฒนธรรม

แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่บันเทิง

หรือว่านางไม่มีสิทธิ์เล่นในผับนางพูดมานะคะ

สัมภาษณ์จากคุณเชอรี่สามโคกกันเลยดีกว่าค่ะ

น้อยใจไหมก็ไม่ได้ถึงขั้นน้อยใจค่ะคือเข้าใจทุกคนแหละว่าว่า
ก็มีหน้าที่ของตัวเองคุณตำรวจเขาก็มีหน้าที่ของเขาเซ็กซี่โชว์หรือว่าการ meet and greet กับแฟน
ลับเนี่ย เราก็ไปหลาย ๆ ที่ภาพลักษณ์หรือว่าด้วยสิ่งที่คนรับรู้กัน
มีโชว์ตามผับแบบนี้อะนะคะมันก็เลยอืม
เนี้ยที่ตามที่ข่าวออกก็คือว่ามันเหมือน

ก็เราก็ต้องขอขอโทษ
พอมันเป็นในคลับในผับเนี่ย คือถ้าไปถึงขั้นแบบ
อนาจารย์แบบโหแบบมีโชว์แบบโหหวาดเสียวขนาดนั้นนะมันก็ไม่มี
แล้วด้วยด้วย limit ของเชอร์การเข้าข่ายอนาจารอะที่เชอพยายามเรียนรู้เพื่อจะมามามามาคิดวิเคราะห์
การทำงานของตัวเองอะว่าเฮ้ยแบบไหน
ที่ไหนมันจะเข้าข่ายอนาจารเพื่อเราจะได้ไม่ทำเราก็ไม่อยากทำอะไรที่มันหนึ่งผิดกฎหมายหรือว่าจะผิดศีลธรรม ค่ะ

แล้วก็เรียนรู้นี่แหละค่ะก็ว่ากันไปตามนั้นค่ะ